มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ที่จังหวัดระนองนะคะ
กรณีที่พ่อของผู้ช่วยสสถูกชาวเมียนมาจับตัวไปเรียกค่าไถ่หนึ่งล้านบาท
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปพบศพนะครับ
เป็น ถูกทิ้งอยู่ในบ่อน้ำตรงนี้ค่ะ
สภาพศพนี่ก็คือมีหลายแผลเลยในลักษณะถูกจอบฟันค่ะ
นี่คือร่างของนายธนุใจดีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีพ่อของนายธวัชใจดี
ผู้ช่วยสสระนองและนางนรมนบุญช่วยนายกอบตปักจันนะคะ
ที่เขาไปพบอยู่ในบ่อน้ำข้างบ้านพักในสวนยาง
ที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองค่ะ
ศีรษะเนี่ยทิ่มลงไปในบ่อน้ำลึกสี่เมตร
บ่อน้ำนี่ลึกสี่เมตรแล้วก็ข้อเท้าถูกมัดด้วยผ้าผ้าขาวม้า
ลักษณะก็คือศีรษะก็มีลักษณะคล้ายกับถูกจ่อฟัน
มีแผลหลายจุดเลยค่ะที่หน้าแข้งที่กกหูด้วย
คือนายธนุหายไปจากบ้านพักในสวนยาง
ก่อนที่จะพบศพในสองวันต่อมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีข้อความจากชาวเมียนมาส่งมาหา
บอกจับตัวนายธนุไว้เรียกค่าไถ่แปดแสน
หลังจากนั้นไม่กี่นาทีเขาบอกเพิ่มเป็นหนึ่งล้าน
ให้เอาเงินไปให้ที่ตลาดนัดท่ายิ้ม
แต่พอถึงเวลาก็ไม่มีใครมาเอาเงิน
ปิดมือถือหายไปติดต่อไม่ได้เลย
ก็มีการออกค้นหากันจนกระทั่งมาเจอที่บ่อน้ำนี่แหละค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะแรงงานเมียนมาที่นายธนุอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาอยู่กับแรงงานเมียนมาสิบแปดคนหายไปสองคนค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวนายไซโอเล็ตนะคะผู้ต้องหาชาวเมียนมา
ซึ่งอันนี้เป็นชื่อที่ลงทะเบียนในโทรศัพท์มือถือ
ไปจับตัวได้ที่จังหวัดพังงาชาวเมียนมาคนหนึ่ง
แล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยคนไทยอีกสองคน
เป็นสามีภรรยาที่อยู่ใกล้กับสวนของผู้ตายค่ะ
ก็นำตัวแรงงานต่างด้าวมาสอบปากคำที่สภ.ปักจันนะคะ
นางนรมนบอกว่าตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สามประเด็น
ก็คือเรื่องชู้สาวเพราะว่ามีคนเห็นหญิงสาว
เดินเข้าไปหาพ่อที่บ้านซึ่งตำรวจก็ควบคุมตัว
ผู้หญิงคนนี้เอาไว้แล้วรวมถึงสามีของเธอด้วยนะคะ
อีกประเด็นนึงเป็นเรื่องชิงทรัพย์
และประเด็นที่สามคือเรื่องเรียกค่าไถ่ค่ะ
คิดว่าพ่อน่าจะมีการต่อสู้แล้วเป็นเรื่องที่โหดร้าย
และรุนแรงมากที่สุดอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วค่ะ
เถ้าแก่เจ้าของแบบนี้ค่ะ ตอนนี้คือมันแยกเป็นสามส่วนนะคะ ที่ทำให้ตัวลูกสาวเองสับสนนะคะ คือส่วนที่หนึ่งคือเรื่องมีผู้หญิง ส่วนเรื่องที่สองก็คือมีลูกจ้างของเราที่ให้ปากคำที่มันวกวนไปทำให้เราสับสน แล้วก็สามกับพม่าคนที่เรียกเงินเราแปดแสนเนี่ยในสามในสามส่วนเนี้ย
จริงมันไม่รู้จักกันแล้วมันมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
ในส่วนนี้ที่ยังไขข้อสงสัยไม่ได้ค่ะ
สำหรับศพของนายธนุนะคะทางญาติได้ติดต่อ
ขอรับมาทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
วันนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกค่ะ
เนี่ยค่ะก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ